คุณผู้ชมฮะอีกคนเนี่ยก็เจอพิษสุราเหมือนกันฮะจนเมาหนักครับ
ทีนี้เมาหนักอยู่เอาขวดโซดาทุบทุบแล้วมันบาดมือตัวเอง
ทีนี้เพื่อนก็จะพาไปส่งโรงพยาบาลปรากฏเขาอารวาสอยู่กลางทาง
คุณผู้ชมฮะกระโดดกัดเพื่อน

แปลงร่างซะแล้วแล้วเมื่อกี้เห็นไหมจ้องจะไปกัดใครจะไปกัดกู้ภัยอีก เนี่ยกู้ภัยพยายามที่จะมาช่วยเนี่ยจะไปกัดเขาอีก
สุดท้ายกัดได้ด้วยงับได้ด้วย
ไปดูจังหวะนี้กันซะหน่อยนะฮะ นี่แหละฮะอารวาสใหญ่เลยนะฮะสำหรับคนนี้นะฮะ
คือเมาหนักแล้วครับนายธรรมนูลแก้วไซยุ่นนะฮะ

กู้ภัยเดือดร้อนถึงตำรวจต้องเข้ามาห้ามปรามนะฮะ
ทีนี้เพื่อนเล่าให้ฟังบอกว่านั่งดื่มเหล้ากันด้วยกันนี่แหละฮะ
ทีนี้โอ้โหธรรมนูลเนี่ยทำไมไม่รู้อยู่
อยู่ไปหยิบขวดโซดามาทุบแล้วมันแตกคามือ
แก้วก็บาดมือเพื่อนจะพาไปส่งโรงหมอเพื่อทำแผล
ระหว่างทางนะขับรถมาตามถนนเทพรัฐนะฮะ
นายธรรมนูพยายามยื้อแย่งพวงมาลัยซะงั้น
รถเกือบจะเสียหลักนะคุณและสุดท้ายมันเสียหลักชนขอบทางจริง
แล้วทีนี้ธรรมนูลก็ไม่รู้นึกหมั่นเขี้ยวอะไร
กัดเพื่อนคุณกัดแขนเพื่อนงับแขนเพื่อนซะงั้น

จอดรถกอดรัดฟัดเหวี่ยงกันอยู่ห้ามปรามอยู่นาน
ต่อมาเจ้าหน้าที่กู้ภัยผ่านมาประสบเหตุเข้า
ก็เลยจะเข้าช่วยเหลือแต่ธรรมนูลก็คลั่งอีกนะฮะ
ไล่กัดแขนเจ้าหน้าที่กู้ภัยเจ้าหน้าที่กู้ภัยโชว์แขนให้ดูมีไหม
ตอนที่โดนกัดสุดท้ายคุณต้องถึงมือตำรวจ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยบอกโอ้โหดีคมเขี้ยวไม่งับเข้าไป

ก็จับกลุ่มตัวนายธรรมนูลใส่กุญแจมือสงบสติอารมณ์กันหน่อย
เอาตัวไปส่งโรงพยาบาลรักษาบาดแผลที่ถูกขวดบาดหน่อยนะฮะ
แล้วก็ให้ญาติมารับตัวกลับไปนะครับ
นี่ตอนอยู่ในโรงพยาบาลนะเขายังเสียงดังเอะอะอลวาดอยู่เลยนะฮะ